ต้องบอกว่าไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเลย
โจรค่ะไปขโมยเงินจากตู้บริจักษ์อีกแล้ว
ทีนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสิรินทร
ขโมยกันแบบดื้อซึ่งหน้าไปเลย
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนแบบนี้เลย

ชายใส่เสื้อเหมือนเสื้อวินสีส้มแบบนี้
แล้วก็ทำทีมาเป็นยื่นเหมือนยืนรออะไรบางอย่าง
ยืนรอมองซ้ายมองขวาด้อมมองอยู่หน้าโต๊ะ
รับวางกล่องบริจาคช่วยเหลือเด็กยากไร้

กล่องเงินรับบริจาคยัดใส่ไปในเสื้อเขา
แล้วก็เดินหนีไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ในโรงพยาบาลสิรินทรเขตประเวทกรุงเทพนี่ค่ะ
มีคนเห็นว่า ข้อความบนเสื้อวินคนร้ายเนี่ย
เขาระบุว่าเป็นวินของเขตบึงกลุ่ม
ในคลิปเนี่ยบางคนเขาบอกเขามองเห็นนะเห็นเขียนแบบนี้เลย
ถ้าหากใครพบเห็นหรือจำคนร้ายในคลิปได้นะคะ
สามารถแจ้งเบาะแสให้กับโรงพยาบาลสิรินทร
ทางตำรวจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

คือเราไม่แน่ใจว่าคนร้ายเป็นวินมอเตอร์ไซค์จริง
หรือเขานำเสื้อวินมาสวมใส่แล้วไปขโมยของในโรงพยาบาลแบบนี้
นี่เป็นกล่องรับบริจาคเขาบอกว่าเป็นกล่องรับบริจาคเด็กยากไร้
จิตใจคุณทำด้วยอะไรอะขโมยเงินบริจาคเด็กยากไร้ไป
ทั้งที่คุณเนี่ยมีสองมือสองเท้าทำมาหากินได้เหมือนกัน
เชื่อว่าต้องจับได้เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดเยอะในโรงพยาบาลนะครับ